รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับหกสิบนาที
นี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับหกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับวาไรตี้ในค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินที่จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อเลยก็ได้ ถูกต้องนะครับเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในค่ำคืนนี้นะครับแขกรับเชิญนะครับเป็นดาราสาวหน้าเด็กนะฮะแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเธอเนี่ยจะเป็นเจ้าแม่ขามูตัวจริงนะฮะ อืม
แถมเธอคนนี้นะฮะยังเป็นนางเอกที่เล่นหนังผีละครผีมาเยอะแล้วด้วยนะครับ
ปกติถ้าเล่นหนังผีในกองถ่ายจุดโปรโมทก็ต้องถามว่าเจอผีไหม
แต่นางเอกคนนี้ตอนเล่นหนังผีกลับไม่เจออะไรเลย

เพราะว่าเคยนอนพักผ่อนในกองถ่ายแล้วอยู่ดีดีลุกขึ้นมาเพราะว่าอยากจะไปเข้าห้องน้ำ อืม

คือลักษณะเหมือนคนที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วเห็นตัวเองนอนอยู่นะครับ
ช่วงเบญจเพสนะฮะมีหมอดูชื่อดังนะครับมาทักว่า ห้ามออกจากบ้านสองเดือนเพราะว่าเธอเนี่ยดวงขาด
แต่ก็มีเหตุนะครับที่ทำให้เธอต้องออกจากบ้าน
ขอต้อนรับครับคุณสายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ สวัสดี

ถ้าสมมุติจะนับถึงภาพยนตร์ที่เป็นสยองขวัญประเทศไทย
น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่สร้างหนังผีเยอะที่สุด
แล้วก็นางเอกถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ถ้าเป็นหนังผีมาปุ๊บก็จะคิดถึงผู้หญิงคนนี้แหละฮะ

เยอะค่ะประมาณเอ่อสี่ห้าเรื่องแล้วค่ะ

เรื่องผีสยองขวัญลึกลับสืบสวนฆาตกรรมที่เกี่ยวกับวิญญาณอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณฟาดมาหมดแล้วเกือบทุกช่องแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ อือฮึ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเวลาเราไปถ่ายหนังผีที่เป็นหนังผีเลยอะค่ะ
เราจะไม่เจอไม่เจอผีแต่เวลาไปถ่ายหนังธรรมดาเนี่ยจะเจอผี
อ๋อเหรอแต่มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เล่นหนังผีแล้วก็เจอสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้

แล้วก็อยู่ดีๆประชากรก็อพยพภายในแบบคืนเดียว

ออกจากที่นั่น เลยค่ะ แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าคน ที่เคยอยู่ที่นั่นอยู่ที่ไหนใช่อ๋อเหรอเพราะอะไร

เห็นว่าสายป่านเนี่ยในตลอดระยะเวลาการถ่ายทำเจอของดีๆตลอดเลย
ตัวหนูมีครั้งหนึ่งค่ะที่ที่ต้องแยกกันถ่าย เพราะว่ากองเนี่ยจะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่าย ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอืม
แต่ว่ามันจะมีอันนึงที่ปั่นต้องแยกไปถ่ายกับอเล็กซ์อเล็กซ์เรนเดลอะค่ะ
แล้วจังหวะที่แบบพอปั่นหันกลับไปปุ๊บแล้วปั่นเห็นเลยค่ะว่าตรงตรงกำแพงตึกที่มันเป็นช่องว่างอยู่อะค่ะ
มันมีผู้หญิงโผล่ออกมาจากแบบข้างกำแพงอย่างนี้ค่ะ

ผู้หญิงแน่ค่ะคือโผล่ออกมาอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็หันมามองอย่างเงี้ยแล้วพอปันหันไปปุ๊บเขาก็ แล้วก็หายไปเลย

มีอเล็กซ์ค่ะอเล็กซ์กลับมาที่ที่พักแล้วค่ะแล้วก็นอนหลับช่วงที่กำลังจะตื่นมาถ่ายอะประมาณ ตีสี่ตีห้า อ อืม อืมอืม
เขาไม่ยอมหยุด ทีมงานมีเจออะไรกันบ้างไหมฮะ ก็เขา
เป็นเหมือนแบบเป็นร้อยร้อยคนนะคะ
แต่พอถามเพื่อนที่เขยิบไปอีกประมาณสิบเก้าว่าได้ยินไหมเพื่อนไม่ได้ยิน อื
แสดงว่าตลอดระยะเวลาการถ่ายที่เกาะนี้
ทุกคนแล้วก็ทีมงานนักแสดงแล้วก็ทีมงานคิดอยู่เสมอว่า
ไม่ได้อยู่เฉพาะทีมงานเราเหมือนมีคนอื่นอยู่รอบไปหมด

โอเคนะฮะอันนั้นเป็นเรื่องราวที่คุณไปเจอมาที่เกาะฮาชิมะ
อันนี้คุณไปจังเลยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณฮะ
แท็กซี่เสียข้างทางแต่ว่าระหว่างนั้นนะคือเสียงของป่าน
ระบบเสียงคือไวเลสของปานนะคะ มีปัญหาตลอดอืม
ไม่สามารถอัดเสียงได้เลยแล้วพออีกคนนึงพูดนักแสดงร่วมอะค่ะ
ก็จะมีเสียงแทรกเป็นเป็นคลื่นแทรกคึกคึกคึกตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แก้ไขเสียงเปลี่ยนสายก็แล้วเปลี่ยนกล่องก็แล้ว ก็ไม่ หาย ก็ คือ
ไวก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณ ผู้ชมนะครับจะมีสายแบบนี้นะฮะขึ้นมาที่นี่เป็นเหมือนใหม่ ค่ะ
เวลาที่เราคุยก็จะมีระบบอัดเสียงเข้าไป แล้วมันอัดเสียงเข้าไปไม่ได้หรือไง ค่ะ
เสียงเข้าไปไม่ได้ค่ะแล้วมันมีสัญญาณแทรกเป็นเสียงเหมือนแบบคืดคืดคืดคืดตลอดเวลาค่ะ
จนกระทั่งทีมงานบอกว่าลงมาจากรถก่อนเพราะว่ามันร้อน
ลงมายืนอยู่ริมถนนก่อนเดี๋ยวแก้ไขปัญหาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จังหวะนั้นที่ป่านมองหันไปทางซ้ายอะค่ะมันเป็นภูเขาลูกนึงสูงมาก
แล้วบนยอดเขามันเป็นเหมือนถ้ำปั่นก็แบบมองขึ้นไป
แล้วหนูก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงยืนมองหนูอยู่ตรงปากถ้ำ

โอเคปารู้แล้วว่าทำไมเสียงถึงมีปัญหา
ก็เลยเดินไปถามร้านค้าตรงข้ามว่า

เขาบอกว่าข้างหลังมีศาลเจ้าแม่ อยู่ โอ้โห ขนลุกเลย
ชื่อออ่างแล้วก็เขามีลูกมีเด็กด้วยมีกุมารด้วย

แยะไปหมดคุณถึงต้องคิดว่าเป็นตัวคุณอะ

เวลาป่านขอไปไปถ่ายอย่างเงี้ย
ต้องขออนุญาตเจ้าของที่เพราะว่า

คือที่บ้านก็มีอีกคนนึงที่เขาคอยตามปันอยู่
แล้วเวลาเหมือนกับเวลาเขาไปอีกสตู
หรือไปตาม location ที่เขามีของเดิมอยู่แล้ว
เหมือนกับเขาจะต้องใช้เวลาคุยกันสักแป๊บนึงอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ป่าน ที่อยู่กับตัวป่านคืออะไร แบบ นี้ค่ะ หนู
อันนี้หนูก็ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะ

คือจะมีลักษณะเป็นผู้หญิง
ใส่ผ้าถุงลายที่ไม่ใช่ลายไทย

โอเคงั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะมา ไล่กันแล้วเดี๋ยวไปคุยกันต่อไป นะ เดี๋ยวต้องมาคุยกันเออเออ

เมื่อกี้นี้คือคือสายป่านกำลังเล่าว่า
หลังจากนั้นเนี่ยสายป่านเดินมาบอกพี่ๆทีมงานบอกว่า

ไม่ได้อยู่ที่ไวเลสมันเสียหรอก

เพราะว่าเรามาทำงานไม่ได้แบบ
มีเจตนาจะมารบกวนหรือว่าแบบท้าทายอะไรอย่างนี้

เพราะอะไรถึงรู้สึกว่าตัวเองมีเซนต์ตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าบ้านเก่าอย่างนี้ค่ะ

หนูยังกินนมขวดอยู่เลยอะค่ะ ชอบ อืม

คือที่บ้านเก่าหนูจะชอบลงมาตอนดึกๆลงมาตัดกล่องนมอะค่ะแล้วเทใส่ขวดเพื่อขึ้นไปกินก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละค่ะหนูก็จะมองออกไปตรงนั้นระหว่างพักสายตารอให้นมมันลงขวดไปให้หมด เลยหนูก็จะเห็นว่าแบบ อ่า

ใช่ค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าแบบเป็นอะไรก็กินนมขึ้นไปนอนปกติ

ค่ะ แล้วก็ที่บ้านหลังเก่าอย่างเงี้ยหนูก็จะเห็นตลอดเวลาเดินขึ้นบันไดหรือ อ๋อ
หนูจะเห็นคนนั่งยองๆอยู่ตรงลูกกรง

ตอนเด็กยังไม่เคยค่ะแต่ว่าพอเริ่มโตก็เริ่มมีพูดคุยกับเขาตรงๆ

ก็อย่างเขาต้องการอะไรคือให้มาดี อย่ามาร้าย
เพราะว่าคือหนูจะมีความเชื่อบางอย่างว่าคนที่เห็นพวกอะไรแบบนี้ค่ะ
มีสองอย่างในในความคิดของหนูนะคะ คือพวกที่มีบุญมาก
จนเขาที่อยู่อีกโลกนึงเขาเห็นเขาเลยมาขอ
กับอีกประเภทหนึ่งคือพวกที่บุญกำลังจะหมด
เขาคิดว่าเป็นพวกเดียวกันเขาเลยมาปรากฏกายให้เห็น
ดังนั้นไม่ว่าจะมีบุญมากหรือกรรมมาก
มันก็คือเขามาเตือนเพื่อให้เราไปทำเพิ่ม

แล้วก็คุยกับเขาว่าแบบอย่าทำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นกรรมมันเป็นบาป

ก็บอกเขาตรงๆว่าให้มาดีๆบอกเราดีๆอยากได้อะไรเราจะทำไปให้
ถ้าเราถ้าเรามีโอกาสถ้าเราว่างพรุ่งนี้เช้าหนูจะตื่นไปทำให้ตลอด

เวลาเจอเจอลักษณะออกมาเป็นยังไงสัมภเวสี
เป็นคนปกติเลยค่ะเห็นลักษณะชัดเจนเลยค่ะ
เพราะว่าเวลาหนูเจอหนูจะขอเขาว่าให้มาตรงๆมาให้เราอย่างน้อย
ถ้าเกิดสมมติเราไม่รู้ชื่อคือมาให้เรารู้ลักษณะ
รู้เวลาเห็นสีเสื้อผ้าชัด เห็นหน้าชัด
หนูจะจำทุกอย่างของเขาเอาไว้ แล้วสิ่งแรกที่หนูจะทำคื
หนูจะมองนาฬิกาว่าหนูเจอเขากี่โมงที่ไหน

เพื่อไปทำอุทิศส่วนกุศลให้เขาค่ะ ว่าเราเจอเขาตรงนี้ลักษณะเป็นแบบนี้
โอเคแต่เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นปกติของสายป่านนะฮะ
แต่สิ่งหนึ่งนะฮะครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีเหตุการณ์ซึ่งแบบโอ้โห
ผมแค่ดูหัวข้อแล้วผมว่ามันก็น่ากลัว
เขาบอกคุณไปเจอตุ๊กตานางรำตัวหนึ่งเนี่ยถูกมัดติดอยู่กับเสาไฟ
ปรากฏว่าไม่ได้เป็นเหมือนสัมภเวสีที่คุณเคยเห็นหรือคุณเคยพบ
เพราะว่าตุ๊กตาตัวนั้นมันกลายเป็นวิญญาณที่ตามคุณ
มันคืออะไรฮะ